ท่านผู้ชมครับไปดูรถสิบล้อคันหนึ่งนะฮะเขามีคาถาบังตา
ค่ะ ขับมาเนี่ยตามเพื่อนมานะเพื่อนคันหน้าเนี่ย
ผ่านด่านตรวจบนถนนของตำรวจไปได้
แต่ตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรผิดหรอก
แต่แหมมันก็อยากจะผ่านไปเลยอะ
นะไม่อยากเรียกตรวจค่ะเลยท่องคาถาบังตานะครับ
เป็นยังไงไปดูนะฮะ
มังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า นี่ฮะไม่จริงๆครับ
ไม่รอดฮะ ไม่ใช่ไม่เห็น ไม่รอด
เข้าซ้ายข้างทางไปเลยพี่ตำรวจโบกเลยฮะ

ใกล้สี่แยกไฟแดงน้ำชุนอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เราก็เลยตามไปหาพี่เขาหน่อย
บอยบอกว่าคือผมเนี่ยบรรทุกหินมาจากโรงโม่ที่ตะบนบุงคล้า
จะไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย คือมาถึงด่านเนี่ยใกล้ๆถึงด่านรถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยรถของเพื่อน
ผ่านชิวไปเลยไม่ถูกเรียกตรวจ ผมก็เลยเอาไงดีเลยก็นึกสนุกด้วยแหละไม่ได้มีอะไรผิดหรอก
ก็เลยกะว่าเอามือถือขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ท่องคาถาบังตา เผื่อจะผ่านแบบเพื่อนบ้าง
แต่พี่ตำรวจเขาก็เรียกนะฮะสุดท้ายแต่ไม่มีอะไรนะฮะตรวจเสร็จเรียบร้อยก็ผ่านไปก็เอาไปลงคลิปคนก็ดูเยอะแยะไปหมด

รู้ว่าจะเจอด่านตรงนี้นะครับ